คุณผู้ชมครับไปต่อที่เรื่องของอุบัติเหตุ
เป็นการชนแบบวินาศสันตรโร

ด้านหน้าดันมีรถเก่งไปตัดหน้า

แต่ด้วยความเป็นรถบรรทุกนะเบรกกระทันหัน

คันหลังที่ขับตามมาเบรกไม่ทัน

สิบสองคัน สิบสองคันถึงบอกว่าเป็นการชนที่วินาศสันตโลเหลือเกิน สิบสองเลยเหรอคะ
คุณผู้ชมดูสิฮะโอ้รถก็ติดยาวเต็มไปหมดครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวานครับ
ในพื้นที่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ
ช่วงกมเจ็ดถนนมิตรภาพขาเข้าโคราชครับ

นะฮะจุดแรกเนี่ยเป็นรถชนกันสี่คันก่อน
ไปชนเสียหายกันไปแล้วขวางอยู่แบบนี้
ก็เละเทะอยู่อย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยสิบ สิบสองคัน
ห่างจากจุดแรกไปอันนี้จุดแรกก่อนนับดูสักสามสี่ห้าคันได้
ห่างจากจุดแรกไปอีกประมาณห้าเมตร
ไปเจออีกแปดคันโอ้โหคุณ
คือมันมีความเบรกกันหลายช่วงแล้วมันก็ชนกันเองคุณผู้ชม
ตรงนั้นอีกสิบล้อหนึ่งกระบะสามรถเก๋งอีกสองอเนกประสงค์อีกสอง
ชนกันเป็นทอดแบบนี้ทั้งหมดสิบสองคันและมีคนเจ็บด้วย
รายแรกบาดเจ็บเพราะหน้าอกกระแทกอีกรายหนึ่งอาจจะถลอกเล็กน้อยนี่
คนนี้เขาก็แบบบาดเจ็บนะนะครับเอาถามต้นเรื่องต้นเหตุกันก่อนนะ
รถบรรทุกพ่วงคุณรุ่งชายที่เป็นคนขับบอกว่า
เขาเสียหลักอยู่ข้างหน้าขวางกันอยู่ แล้วทำยังไงดีเขาเข้ามาเลนผม อ่า
ผมก็ต้องเบรกพอแตะเบรกปุ๊บรถที่ขับตามหลังมาด้วยความเป็นถนนมิตรภาพ
มาด้วยความเร็วเอาไม่อยู่ก็เลยเสียหลักพุ่งชนท้ายผม
หลังจากนั้นแหละฮะตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มสิบสองคันนู่นรถติดยาวเป็นกิโลนะฮะ
ตำรวจสภแก่งคอยไปตรวจสอบและเก็บทุกอย่างเป็นหลักฐาน
เชิญตัวคนขับทุกคันไปสอบสวนต่อที่โรงพักนะฮะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าใครเป็นต้นเรื่องต้นเหตุแล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย
เห็นของคุณเนี่ยชนกันขนาดนี้นึกภาพออกถนนมิตรภาพ
ทุกคนขับด้วยความเร็วมันใช้ความเร็วอะรถอะ